จากช่วงที่แล้วที่เราได้พบกับพาสต้าซีฟู้ดเมนูเส้นพื้นเมืองที่นิยมรับประทานกันจากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลีกันไปแล้ว
ก็มาถึงการออนทัวร์เมนูต่อไป
ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนดูเรื่องราวของเส้นโซบะจากประเทศญี่ปุ่นกัน
แต่เส้นโซบะนี้นะคะจะมีเรื่องราวอย่างไร
ตามคุณน็อตไปออนทัวร์กันเลย

แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมาผสมกับแป้งสาลี

กับแป้งสาลีเท่านั้นค่ะ ซึ่งตัวแป้งสาลี
นี้ผสมเข้ามาเพื่อให้เนื้อแป้งจับตัวกันและสามารถตัดเป็นเส้นได้นั่นเอง และด้วยส่วนผสมที่

เปอร์เซ็นต์นี้นะคะจึงทำให้เส้นโซบะมีสีออกน้ำตาลขุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อันนี้ ขั้นขั้นตอนนี้คือขั้นตอนในการ นวดใช่ครับครับผมก็

เพื่อที่จะสู่ขั้นตอนในการตัดออกมาเป็นเส้น

แล้วเราจะต้องรู้ได้ไงว่ามันจะบางจะอะไรแค่ไหนเราถึงจะใช้

เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือความบางถ้าเกิดถ้าเรา ไม่เท่ากันเส้นออกมาก็จะไม่สวย

วันหนึ่งที่นี่จะเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณหกกิโล
ตัวนี้เลยเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเส้นโซบะสดที่เก็บไว้นานไม่ได้

ถ้าถ้าอย่างเงี้ยก็ได้ถึงประมาณสักสี่ทุ่ม

ตรงนี้เนี่ยแป้งคือของเราจะเป็นโซบะสดอย่างที่บอก
แล้วเราไม่ได้ผสม สารเคมี

ครับมันจะแข็งแล้วก็มันจะหักเส้น
มันจะหักก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
ก็คือไม่อร่อย เอาอันนี้ใส่อะไรลงไปนะ อันนี้ก็จะเป็น
แป้งโซบะนะฮะ อันนี้แป้งโซบะที่ว่าโม่มา อันนี้คือแป้งโซบะเลย

นี่คือเม็ดโซบะเลยอันนี้คือเมล็ดโซบะนี่คือเมล็ดโซบะเลย
เล็ดโซบะที่เชฟเก่งพูดถึงนี้นะคะ

ซึ่งเป็นพืชล้มลุกที่ปลูกได้ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น
จะถูกนำมากระทบเปลือกออกและบดจนได้ออกมาเป็นแป้ง
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ
เช่นทำขนมปังเค้กรวมถึงเส้นโซบะด้วยนั่นเอง
โดยปัจจุบันที่จังหวัดเชียงรายของบ้านเรานะคะก็มีการปลูกต้นโซบะ
เพื่อนำเมล็ดมาทำเป็นแป้งโซบะ
ซึ่งควบคุมการผลิตโดยชาวญี่ปุ่นแท้
เรียกว่ามั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานได้อย่างแน่นอน
จึงทำให้ร้านโซบะจุบันนะคะไม่ต้องนำเข้าแป้งจากประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
ขั้นตอนนี้คือ
ตรงนี้เราก็จะมาทำให้บางเท่ากันทั้งแผ่น

ตรงนี้คือเอาไม้ไม้เราจะเอาไว้ม้วน
ขึ้นอยู่ขนาดความใหญ่และความกว้างของของตัวโซบะ
อันนี้ก็ต้องต้องต้องเป็นไม้ที่เฉพาะ
เพราะว่าคือถ้าไม่เอาแล้วความชื้น

มีฮะไม้ อันนี้พี่เก่งทำโซบะมากี่ปีแล้ว มีฮะ

เข้าเข้าปีที่หกแล้ว เข้าปีที่หกแล้ว ครับ ต้องไป
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซนเซเป็นเชฟจากญี่ปุ่นที่ว่าเราได้

แต่ตรงนี้เราเวลาทำเราก็จะนึกถึงเขาอยู่ตลอด

ก็ทำให้เรามีมีวันนี้
ตอนนี้รีดเส้นเรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่จะทำการตัดแล้วใช่ไหมครับ

อันนี้จะเป็นมีดตัดโซบะ

ต้องทำในลักษณะนี้ทำไมไม่ทำให้มัน มันจะพอดีมือมันจะพอดีมือเลยฮะ อันนี้เป็นมีดจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ต้องมีไม้บรรทัดด้วย ต้องมีไม้บรรทัดวัดเลยนะฮะ โอเคเราก็ตัดในส่วนที่เป็นส่วนเกินออกไปก่อน นะครับผมตรงนี้ก็ หัวก็ไม่เอาเราจะต้องให้เป็นเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาตัดต้อง ครับต้องมีครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเล่นตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ใช่ครับ ตรงนี้หัวเราก็จะไม่เอา ใช่ครับ
I love you ด้วยเหรอ เพราะอะไรอะ ใช่ครับผม ตรงนี้ก็คือว่าจะเป็น

สนใจไม่แพ้เส้นชนิดอื่นเลยล่ะค่ะ
โดยเรื่องราวกำเนิดเส้นโซบะนั้นมีข้อสันนิษฐานไว้ว่ามี
การเริ่มปลูกต้นโซบะขึ้นในประเทศญี่ปุ่น
ตั้งแต่สมัยโจมง หรือเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ต่อมาได้พบหลักฐานที่ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม คริสตศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ในสมัยนาระซึ่ง
เป็นช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นไม่สามารถปลูกข้าวได้นะคะดัง

กับข้าวหรือธัญพืชแล้วก็รับ
หรือบางพื้นที่ก็จะปั้นออกมาเป็นก้อนกลมเหมือนโมจินั่นเองค่ะ
ส่วนจุดเริ่มต้นของการทานโซบะนะคะแบบเป็นเส้นนั้นไม่ได้มีระบุว่าอย่างชัดเจน
แต่จากบันทึกเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์คริสตศักราช
ระบุไว้ว่าได้มีการทานเส้นโซบะกันแล้ว
และถือเป็นยุคทองของการรับประทานเส้นโซบะเลยก็ว่าได้
โดยดูจากปริมาณของร้านโซบะที่เกิดขึ้นมากมาย
เช่นที่เมืองเอโดะเมืองเดียวนะคะก็มีร้านโซบะอยู่ถึง สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ร้านค่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวญี่ปุ่นก็ยังมีประเพณีเก่าแก่
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยเอโด
หรือช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หนึ่งพัน
ที่ได้มีการทานเส้นโซบะในวันส่งท้ายปีเก่า
หรือที่ชาวญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าโทชิโคชิ
โดยมีความเชื่อว่าการทานเส้นโซบะที่ยาวและสามารถตัดได้ง่าย

และตัดสิ่งชั่วร้ายในปีเก่าออกไปนั่นเองค่ะ
ก่อนจะทำการลวกเส้นเรามาคุยเรื่องของวิธีการรับประทานเส้นโซบะกันดีกว่าครับ

ครับผมปกติโซบะก็จะมีอยู่สองแบบ ครับ
วิธีการทานก็จะมีโซบะร้อนกับโซบะเย็น

คือโซบะเย็นซอสก็จะเย็นเส้นก็จะเย็น
อุปกรณ์เครื่องเคียงวาซาบิหรือว่าจะเป็นหอมญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นใช้เท้าเนี่ย

ตัวร้อนนี่ก็เป็นเหมือนน้ำซุปคล้ายราเมง
กระดูกหมูกระดูกปลาอะไรก็ว่าไป
โดยปกติเนี่ยเวลากินโซบะร้อนหรือเย็นเขากินกับอะไร
พัฒนาตามยุคสมัยนั่นเอง
โอเคถ้างั้นวันนี้เราจะกินเมนูโซบะเย็นดีกว่าเนอะ
เป็นโซบะเย็น อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมี โซบะเย็นแล้วกัน
เป็นเมนูที่ชื่ออีบิเทนเซโล ครับผมอีบิก็คือ
กุ้งกุ้งครับผมเทนก็คือทอดทอดครับกุ้งทอดโซบะ
กุ้งทอดเพราะฉะนั้นตอนนี้วิธีการลวกเส้น
เราลวกยังไงครับอ่าตอนนี้คือน้ำเดือดเรียบ
เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมใส่เข้าไป
เลยหม้อนี้เป็นหม้อแบบพิเศษไหมต้องเป็นหม้อเฉพาะ
สำหรับเขาไหมต้องต้องต้องเป็นหม้อต้มโซ
บะโดยเฉพาะเพราะว่าอะไรคือหัวแก๊สจะอยู่ฝั่งด้านนี้แล้ว
สังเกตดูว่าเวลาน้ำเดือดมันจะม้วน อ่าอันนี้
เราต้องต้มประมาณกี่นาทีครับก็ตรงนี้ประมาณสี่สิบวินาที
ตรงนี้ตอนนี้กลายเป็นเส้นร้อนแล้วทำยังไงให้เย็นล่ะ
เราก็จะมาล้าง มาล้างก่อนอันนี้คือล้างเอาส่วนที่แป้งที่มันยังติดอยู่
เอาออกไปใช่ครับตรงนี้เราก็จะล้างเมือกแป้งออกอ่าล้างเสร็จแล้ว
เราก็จะไม่น็อกน้ำเย็น เราก็ต้องไม่น็อกน้ำเย็น
เพราะมันคือโซบะเย็นมาดูตัวน้ำซอสตัวนี้นะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับนี่นะฮะน้ำซอสตัวนี้เราใส่อะไรบ้างครับ
ครับ ตัวนี้ก็อันดับแรกเลยคือโชยุจะมีส่วนผสมของน้ำเอ่อ
ดาชิก็คือตัวน้ำปลาแห้งแล้วมีอะไรอีกก็จะมีส่วนเอ่อ
มีลิน ก็จะมีแค่นี้ครับ แล้วก็น้ำตาลแล้วมีอะไรอีกไหมครับ แค่นี้
จะมีน้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมก็จะแตกต่างกันแต่ละสูตรของแต่ละแต่ละเมือง
แต่ละเมืองก็แตกต่างกันเหรอแตกต่างแล้วอันนี้เมืองอะไรถ้างั้น
อันนี้ของเรานี่มาจากโตเกียวโตเกียวนะฮะเป็นโซบะเย็นแบบโตเกียวเลย
โอเคตอนนี้ตอนนี้พร้อมแล้วทำไงวิธีการเอ่อตรงนี้เนี่ย
กรอกซอสไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปคือเส้นเราได้แล้ว นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเครื่องเคียงพร้อมเสิร์ฟ โอเค รสชาติของซอส
โซบะนี้นะคะจะแตกต่างกันไปตามชนิดของปลาแห้งที่ใช้ในการทำ
คชิหรือหัวเชื้อของซอสโซบะนั่นเองค่ะ
อย่างเช่นซอสสูตรจากโตเกียวนี้นะคะ

นี่จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของซอสโซบะเมืองโตเกียวนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะลองทานเมนูโซบะเย็นของร้านโซบะจูบันกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
อดใจรอกันนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงหน้าค่ะ